ยังอยู่ที่เรื่องราวของนักกีฬาไทยนะคะจะไปพูดถึงนักกีฬาในอาเซียนพาราเกมค่ะ
อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถือว่าประสบความสำเร็จ
นั่นก็คือฟุตบอลของคนพิการทางสมองนะคะ

แต่ก็ยังต้องการการสนับสนุนเพื่อสารต่อความฝันในอนาคต
เช่นเดียวกัน ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ มนุษย์ทุกคนแม้ไม่เท่า
เทียมกันด้านสรีระและร่างกาย แต่ความฝันทุกคนมีได้อย่างไม่จำกัดและเท่าเทียม Cerebral Palsy Football หรือ ซี พี Football คือกีฬาที่จะช่วยสานฝันให้กับผู้พิการทางสมอง ได้มีโอกาสสานฝันให้เล่นกีฬาที่ชื่นชอบ อย่างเท่าเทียมดั่งคนปกติ ซึ่งผู้เล่นเหล่านี้มี
แต่ไม่สามารถขยับร่างกายได้อย่างสมบูรณ์
ทั้งนี้จิตใจของพวกเขาเกินร้อย
และไฟฝันต้องการลงเล่นบนเวทีระดับโลก
ไม่แพ้นักฟุตบอลคนอื่นๆ
เคยฝันว่าผมอยากติดทีมชาติครับ
แล้วผมความฝันของผมมันก็ได้เป็นจริงครับ
สำหรับ บ้างไหมครับ

แต่ต้องซ้อมเยอะๆนะครับ
เราก็ไปจุดนั้นให้ได้นะครับ

เริ่มส่งทีมฟุตบอลผู้พิการทางสมอง
แข่งขันในศึกอาเซียนพาราเกม สองพันสิบสาม ที่เมียนมาร์

ปัจจุบันกีฬาชนิดนี้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับขั้น
ต่อยอดสู่อาเซียนพาราเกมที่สิงคโปร์
นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะพัฒนากีฬาชนิดนี้อย่างจริงจัง
หากทีมชาติไทยพัฒนาต่อเนื่อง
เราจะได้เห็นทงไตรรงโบกสะบัดในเวทีโลกเป็นแน่
ทั้งนี้การพัฒนาต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะการเฟ้นหาผู้เล่นที่ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ
คือทางเลือกหนึ่งที่จะสร้างนักกีฬาสู่เวทีแข่งขัน
ดังนั้นทางทางสมาคมเนี่ยพยายามที่จะสร้างทีมแล้วก็ฝึกซ้อม

อาเซียนพาราเกมถ้าเราทำผลงานได้
ทาง เอ่อ ทางการกีฬาหรือทางผู้ว่าก็

เพราะว่าเราจะเห็นนักกีฬาเนี่ยเข้ามาแข่งให้เราเลือก
กายจะไม่เหมือนคนทั่วไป แต่จิตใจพวกเขาแข็งแกร่งประดุจหินผา
ได้มีโอกาสสารฝันให้เป็นจริง

ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน